นี่กลับมาใหม่กับซิงเกิ้ลใหม่แล้วก็ย้ายชายคาใหม่มาด้วยนะจ๊ะ

ค่ายเดิมแต่ย้ายอีกที่หนึ่ง
ก็มีเนื้อหาที่ขอแสดงความยินดีกับคนรักเก่า
เลิกกันไปแล้วเป็นไงก็ยินดีนะ

ไม่ใช่ฝากความยินดีชื่อเพลงเขายินดีที่ได้รัก
ก็ขอให้เธอมีความสุขกับรักครั้งใหม่แล้วกัน
โดยเฉพาะหนุ่มแชมป์ค่ะนักร้องนำบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยกลั่นออกมาจากประสบการณ์จริงของตัวเอง
หล่อขนาดนี้ใครทำอกหักเนี่ยอืม
เขาก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกผ่านตัวโน้ตออกมาจาก inner ตัว เองล้วนๆ เลยค่ะ มาจาก inner เหรอ
ครับก็ซิงเกิลล่าสุดนะครับเนื้อหาก็จะเป็น feel แบบ บวกๆนิดนึงก็คือ
เหมือนกับว่าเรายินดีที่ให้คนรักเก่าเราไปมีคนใหม่ที่ดีกว่า
แมนผู้ชายที่แบบแมนก็คือโดนทิ้งไม่เป็นไร

ย้อนไปประมาณสองสามเดือนก่อนผมลื้อของเก็บของในห้อง
แล้วก็ไปเจอรูปแฟนเก่า แล้วก็มีความรู้สึกดีๆณตอนนั้น
เพราะว่าตอนนี้เขาก็แต่งงานไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็น่าจะยินดีกับเขาอะไรอย่างนี้ครับก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมา